ยังไม่ครบใช่ไหมเพราะว่าอยากจะแบบลุ้นให้ชัวร์อะไร
ไม่แต่คราวนี้เป็นการฉีกโพลทุกโพลเห็นไหม

ลูกโทจริงแต่ใกล้เคียงที่สุดคือนิด้า
ตอนแรกเลยเนี่ยกรุงเทพมหานครนิด้าเนี่ย

แต่ตอนแรกก้าวไกลส้มหมดเลยนะฮะ
ใช่ตอนแรกนี่คือทั้งสามสิบสามเขต

แต่อันนี้เขาต้องบอกว่าที่ลาดกระบังอะค่ะ
คุณธีรรัฐใช่ไหมคะคือเขา
บอกว่าคุณธนรัฐลงพื้นที่ตลอดจริง
คือใช่คือเขาเลยเขาเลยสามารถรักษา
พื้นที่เขตยี่สิบลาดกระบังเอาไว้ได้
เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านใหญ่หายหมดเลย
ล้มช้างล้มยักษ์ล้มบ้านใหญ่

ใช่ คือเอาง่ายทุกโพล
ทุกโพลบอกเอาละบวกรบคูณหารออกมาน่าจะสองร้อยกว่า
ไม่ถึงจริงจริงใช่ค่ะไม่ถึงสองร้อยกว่าจริงจริง

จากฝั่งเกิดขึ้นกับฝั่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแล้วล่ะ

เว็บของไทยรัฐออนไลน์เขาก็จะมีการทำเหมือนกับ
นับคะแนนคู่ขนานกันไปที่ได้รายงานผลมาจากทางกกตใช่ไหมคะ

คือเห็นเลยว่าสีส้มสีแดงเนี่ยมันเทมาหนักมาก
แต่มันก็คือต้องยอมรับว่าสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มสีฟ้าก็มีแซมมาด้วยเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการออกมาใช้สิทธิ์ ออกเสียงเลือกตั้งของประชาชนที่มากเป็นประวัติการณ์
อันนี้ตามที่กรกตเขาออกมาแถลงวันนี้นะคะ
โดยบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า
ซึ่งก็มากเป็นประวัติการอย่างน้อยก็มากกว่าเมื่อปีหกสองด้วยนะคะ
จากผู้มีสิทธิ์ ห้าสิบสองล้านสองแสนกว่าคนเนี่ยมาใช้สิทธิ์กัน สามสิบเก้าล้านสองแสนกว่าคนค่ะ
สรุปผลอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะจากที่กกตแถลงมาผลอย่างไม่เป็นทางการ
การเลือกตั้งเมื่อวานนี้

ก้าวไกลได้ไปหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่ง
เพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่ง
ภูมิใจไทยหกสิบเจ็ดที่นั่ง
พลังประชารัฐ สามสิบเก้า ที่นั่ง
รวมไทยสร้างชาติ ยี่สิบสาม ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ ยี่สิบสอง ที่นั่ง
ชาติไทยพัฒนา เก้า ที่นั่ง

แล้วก็ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยห้าที่นั่ง
ก้าวไกลได้ไปทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ล้านหนึ่งแสนกว่าคะแนน

รวมไทยสร้างชาติมาเป็นที่สามนะคะสี่ล้านหกแสนกว่าคะแนนได้สิบสามที่นั่ง
ภูมิใจไทยเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าคะแนนได้แค่สามที่นั่ง

ต้องยอมรับภูมิใจไทยเขาได้สอสอเขตเพิ่มขึ้นเยอะ

ใช่ก็คือเบอร์หนึ่งคือคุณอนุทินเบอร์สองคุณศักดิ์สยามเบอร์สามคือคุณทรงศักดิ์ฮะ
มีแค่นี้เลยค่ะ ที่เหลือ ก็หนึ่งสองสามยังได้อยู่
ใช่แต่ตั้งแต่สี่จนถึงที่เหลือทั้งหมดนะคะตกหมดเลย
กระทั่งน้องเพลงใช่ไหมฮะ น้องเพลงก็หลุดนี่
คุณสุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนพักภูมิใจไทยก็หลุด
หลุดหมดเลย หลุด
อย่าว่าแต่ภูมิใจไทยเลยของเพื่อไทยเองก็ ตอนแรกค่ะอะก็หลุด
ตอนแรกประกาศสามสิบสอง เมื่อเช้าชัดเจนออกมา ใช่
เหลือแค่ดรหญิงอยู่คนเดียวใช่ไหมที่เป็นโฆษกภักดิ์
แล้วทีนี้อะประชาธิปัตย์ได้ไป แปดแสนเก้าหมื่น กว่าคะแนน
ก็ได้สามที่นั่งประชาธิปัตย์ก็หลุดไปเยอะ
ประชาธิปัตย์รู้สึกว่าคุณจุรินได้อดีตหัวหน้าพรรค
แต่ปรากฏคุณจุลินลาออกจากหัวหน้าพักใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่มีการขยับขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณจุลินยังได้อยู่คุณชวนยังได้อยู่
แต่นี่คือคนที่หลุดค่ะคุณหญิงกรยาโสพลพนิษฐ์หลุด
พี่เอสุชัชวีก็หลุด

เราเนี่ยต้องจดจำไว้หนึ่งอย่างเลยนะฮะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม ข่าวใส่ไข่ เพิ่มเวลา